เดี๋ยวนี้ใครจะอวดอะไรเนี่ยเขาไม่อวดรถอวดบ้านกันนะคะพี่ปอคุณผู้ชม
จะอวดอะไรอยากรู้ไหมคะว่าตัวเองมีตังค์หรือเปล่าเนี่ยไปดูในคลิปดีกว่าค่ะ

โพสต์คลิปนะคะแล้วก็มีการระบุข้อความว่า

ในคลิปคุณก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยเอาหมูสามชั้นเนี่ย

แล้วก็เนี่ยมีการเอามาเหมือนกับแบบเป็นหมูแดดเดียวอะ

เออเมื่อกี้เอามาใส่ทำเป็นข้อมือ

พี่มนต์เจ้าของไอเดียเก๋อันนี้นะคะ
ที่ต้องบอกว่ามีคนแชร์คลิปติ๊กต๊อกของเธอเป็นไวรัลกันแล้วค่ะ
เขาบอกว่าตั้งใจอยากจะทำให้มันตลกแหละก็สร้างสีสัน
แต่จริงเธอบอกว่ามันมีแรงบันดาลใจมาจากสามีของเธอ

คือเธอบอกว่าเธอเนี่ยเคยอยู่ที่สมุทรประการ
สามีเนี่ยก็เป็นพ่อค้าของเล้าหมู
จากเดิมเนี่ยแหมขายหมูได้เป็นร้อยตัวเลยนะ
ทุกวันนี้ขายได้แค่แปดถึงสิบตัวแค่นั้น
สุดท้ายต้องเซ้งเล้าหมูแล้วก็เหลือแค่เขียงหมูเล็กเท่านั้นเอง

เพื่อสะท้อนสภาวะหมูแพงเทียบเท่ากับราคาทองนั่นเอง

ว่าง่ายว่าตอนนี้หมูมันแพงจริงนะคะ

อาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรอยู่กับเรามาชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะ ค่ะ